หนูเล็กกากาค่ะลูกชายเผลอแป๊บเดียวสองขวบเข้าโรงเรียนแล้วนะคุณผู้ชม

ใช่ค่ะ ก็ตอนนี้คุณแม่ก็พาเข้าโรงเรียนด้วยนะคะ ค่ะ
พี่หนูเล็กเนี่ยบอกลูกไปโรงเรียนไม่ห่วงอะไรเลยนะตรวจเช็คดีแล้ว
หวั่นใจเกี่ยวกับข่าวการใช้ความรุนแรงของคุณครูใดทั้งสิ้นเลยค่ะ
ถ้าจะกังวลก็คือเรื่องการแพ้อาหารของน้องนั่นแหละ
ที่ตอนนี้บอกเลยว่าน้องแพ้หนักแพ้หลายอย่างจนต้องดูแลเป็นพิเศษค่ะ
เขาจะไปกินของคนอื่นในโรงเรียนไม่ได้
กินไม่ได้เลยค่ะเพราะเขาแพ้ทุกอย่างแม้กระทั่งฝุ่นหรือว่าอะไรสกปรก
คือแพ้หมดเลยนมวัวถั่วไข่กล้วยปลาแซลมอน
ก็เลยบอกผู้บริหารผู้บริหารบอกว่าเชิญลูกคุณออกไปโรงเรียนจ้ะ
เอาจริงนะสำหรับคนอื่นเขาบอกว่าถ้าแพ้กล้วยให้ลองกินกล้วยทีละนิด
ถ้าแพ้ไข่ให้ลองกินไข่ทีละนิดแพ้อะไรก็คือต้องใส่บ้างไม่ใช่ว่าขาดเลย
แต่สำหรับน้องวินไม่ใช่ค่ะเหตุผลมีคือสามารถทดลองได้เลย
สตูนี่หนูเคยทดลองมาแล้วนะเขาไม่เชื่อเขาบอกว่า
มึงไม่เคยพาลูกออกไปอยู่ในสตูสนุนพาไปปุ๊บวินนั่งโซฟาลูก
กลับบ้านเป็นยังไงล่ะน้ำเหลืองขึ้นที่ขาพับอะ เนี่ยแล้วใครรับผิดชอบอะ
สงสารพี่บอกตรงเลยถ้าหากว่าลูกกินอะไรได้กินไข่ได้หนูร้องไห้แน่